คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears
อี พี นี้ใช้คำว่ากลับมาจริงๆเพราะเราพักไปอยู่สักพักอยู่เลย
นะสักพักเหมือนกันก็กลับมาพร้อมกับ เขาเรียกอะไร
ใช่เป็นการต้อนรับฟุตบอลโลกที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
อ่าในอีกไม่นานนี่แหละนะครับก็เรามาเขาเรียกว่าอุ่นเครื่อง
วอร์มรอกันก่อนว่า บอลโลก ปีนี้จะเป็นยังไง ครับ
แต่ว่าเราจะไม่ได้พูดถึงบอลโลกปีนี้แหละเราก็จะพูดถึง
เราจะมาพูดถึงเรื่องราวต่างในอดีตเกี่ยวกับฟุตบอลโลก

อาจจะเป็นเรื่องอดีตที่เก่าหน่อยนึง

อ่าปน ปน ปนปนกันไป ใช่ครับ เหมือนเพิ่งผ่านมานะครับ
ก็ลองมาดูกันว่า เราจะหยิบยกเรื่องอะไรกันมานะครับ
เรา เลือกอะไรมาพี่บอย
ก็คงต้องเล่าถึงแชมป์เก่า
ซึ่งเป็นแชมป์จากฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด

ปอป๊อกบาร์จะไม่ได้ไปฟุตบอลโลก
คือย้ายไปปุ๊บก็เจ็บเลย เออแล้วก็ได้รับการยืนยันว่าไม่ได้ไปแน่ อืม

มันก็มีความต้องแบกอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน
แค่รู้สึกว่า เขายังไม่พร้อมจริงกับบอลโลกปีนี้ซึ่งไม่รู้อายุเขาจะได้เล่นบอลโลกปีหน้าหรือเปล่า

อ่าบอลยูโรก็จะเหมือนกันเลยก็จะเป็นปัญหาเดิมนะครับ
ก็คิดว่า ถึงแม้ว่ามันอาจจะ อาจจะขัดใจแฟนบอลตาไก่อยู่บ้าง
ก็ก็มวยกองกลางตั้งเยอะตั้งแยะ ตัวเลือกตัวเลือกเยอะใช่ใช่
ผมคิดว่าน่าจะไปได้ดีอยู่แล้วในฐานะแชมป์เก่า

เขาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือในห้องแต่งตัวก็ตาม
อันนี้ถือว่าต้องต้องให้เครดิตเขาต้องให้คือเขาเขาเป็นคนที่ปลุกใจเพื่อนร่วมทีม หนักมากในฟุตบอลโลกครั้งที่แล้ว
ซึ่งทำให้ อาจจะส่งผลต่อฟุตบอลโลกคราวนี้เหมือนกัน ในกรณีนี้

ก็คงต้องบอกว่า แฟนบอลชาวไทยเนี่ยน่าจะ ติดตามทีมชาติฝรั่งเศส ค่อนข้างเยอะ

สไตล์เยอะเอาอย่างง่ายๆเลยบัลลงดอร์คนล่าสุดเนี่ยคาริมเบนเซม่า

ข่าวปลอมมากแบบไม่ข่าวปลอมข่าวแบบว่า

ความน่าเชื่อถือต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับอืม เออ
แล้วก็การแข่งขันฟุตบอลโลกคราวนี้ก็

ที่พาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์เมื่อครั้งที่แล้วด้วยคราวนี้เขากลับมาป้องกันแชมป์ซึ่งต้องมาดูว่าจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า เออ เพราะว่า มันมี หลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป อ่า
เพราะ ว่าครั้งที่แล้วมันเตะที่รัสเซียเป็นยุโรปใช่ไหมคราวนี้คือเตะที่กาตาร์ เอเชียก็คือ เรียกว่าเป็นครั้งที่สอง ใช่ครับอ่าอะเอเชีย
เชียนะของเอเชียนะเพราะว่าครั้งแรก
ก็คือปี สองพันสอง ก็ยี่สิบปีพอดี
ปีก็คือครั้งนั้นก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้จัดร่วมกัน

วุ่นวายไปหมดบิน ไปบิน กันมาวุ่นวายวุ่นวาย

ราม่าเยอะเป็นปีที่ดราม่าค่อนข้างเยอะ
ราม่าในช่วงก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน
ส่วนในช่วงการแข่งขันก็ดราม่าเหมือนกัน

ผมว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยฟุตบอลไม่ใช่กีฬาอันดับหนึ่งของประเทศนะ

ถ้าว่าจริงมันก็คือเรื่องของทางการเมือง

เพราะว่าคือกีฬาที่คนฝรั่งเศสนิยมเนี่ย

ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกีฬาประเภทบุคคลเนอะ
แล้วก็เป็นกีฬาที่ที่ดูมีฐานะ พอสมควร

คือด้วยความที่ที่ฝรั่งเศสเป็นเมืองเป็นเมืองแฟชั่นอะ
เป็นเมืองก็จะมีความดูผู้ดีหน่อย

ผู้ดีกว่าอังกฤษอีกเว้ยทั้งนั้นที่อังกฤษเราเรียกเมืองผู้ดีนะ
แต่จริงฝรั่งเศสมันดูเป็นภาพอย่างนั้นจริง

ส่วนฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่เกิดขึ้นใหม่ในภายหลัง

เขาก็ไม่ได้อายุเยอะอะไรมากนะ

คือแบบทีมฟุตบอลเนี่ยถ้ายังไม่ถึงหลักร้อยปีเนี่ยถือว่าแบบใหม่มากอะ

เหมือนกับอาหารเจ้าเก่าบ้านเราจริงก็ไม่ถึงร้อยปี
บางเจ้าเจ้าเก่าเนี่ยเพิ่งสามสิบปีเองนะ
เจ้าเก่าเด็กกว่าผมอีกเจ้าเก่า

แล้วก็ด้วยเหตุนั้นครับทำให้กีฬาฟุตบอลเนี่ยความนิยมอะมันจะได้รับความนิยมในแถบชานเมืองนอกเมือง
ถ้าให้กล่าวแบบง่ายก็คือว่ามันเป็นกีฬาของคนชายขอบ
เป็นกีฬาของคนที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเป็นชนชั้นแรงงาน
เป็นคนที่อบพยพมาจากภาวะสงครามมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง
รวมถึงประเทศที่เคยอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศสในช่วงการล่าอาณานิคม
นั่นจึงทำให้ครับฟุตบอลของฝรั่งเศสในระดับนานาชาติเนี่ย มันจึงมีความ สะสมความความร่ำรวย
หรือว่าความแข็งแกร่งอะไรต่างเนี่ยมันช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
เมื่อเทียบกับอังกฤษอิตาลีเยอรมันอาเจนติน่าหรือบราซิล

ใช่คือเพิ่งเรียกว่าฟุตบอลเป็น ประวัติศาสตร์ที่เพิ่งเริ่มนะครับของของทีมชาติฝรั่งเศส
ถ้าพูดกันให้แบบ ชัดเจนนะฮะ อืม
แต่ว่าความสำเร็จของฝรั่งเศสก็อย่างที่เราทราบไปก็คือ

สองสมัยในในทศวรรษนะเอ้ยไม่เดี๋ยวมันยี่สิบปี
ใช่ก็คือเก้าแปดจนถึงสองพันสิบแปดนะครับ
แล้วก็เคยได้แชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์ชาติยุโรปตอนปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็สองพันสอง นะครับ อ่า อืม
เพราะเป็นเหตุการณ์หลังจากฟุตบอลโลกใช่ไหมครับ
แต่ถ้าถ้าเราดูให้ดีนะครับ
ความสำเร็จของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เนี่ย
มันก็คือพวกเขาได้ไปถึงแชมป์ยุโรป
แต่พอเป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่ประเทศเม็กซิโก
ก็คือพวกเขาก็ได้อันดับสามยังไปยังไปได้ไม่ถึงแชมป์โลกนะครับ
แม้ว่าจะมีโมเมนต์สำคัญก็คือการเคลียร์บราซิลตกรอบ
จากการโดนลูกโทษนะครับ
แล้วก็ไปแพ้ให้กับเยอรมนีตะวันตก นะครับอืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่า
ซึ่งถือว่าเออผมว่ามันเป็นอะไรผมเกิดไม่ทันนะว่ายุคไม่ใช่ต้องบอกว่าเกิดทัน
แต่ไม่ทันได้รับรู้ว่า มันเสียหายขายขี้หน้ามากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดพวกเขาต้องเป็นเจ้าภาพ
การที่ทีมเจ้าภาพในอนาคตไม่ได้ไปฟุตบอลโลกปีเก้าสี่อะ

จะเยอะ แต่แต่ช่วงนั้นมันโอเคโซเชียลมันไม่มีไง
มันก็ต้องหน้าข่าวกีฬาหน้าข่าวอะไรมันก็คงไม่ได้หนักหน่วงขนาดนั้น

ใช่จริงมันก็มีแพ้รับบาปอยู่เหมือนกันในเรื่องนี้ใน
ที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกปีเก้าสี่เนี่ยมันก็มีภาระบาปที่จะเล่าไปข้างหน้า นะครับอือฮึ
โอเคคราวนี้เรากลับมาย้อนกลับไปนิดนึงครับ
ก็คือว่าแม้ว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะเริ่มต้นเกี่ยวกับการสร้างฟุตบอลช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
แต่เขาก็มีการสร้างขึ้นมาจริงคือช้าหน่อยแต่ว่าก็มีการพัฒนา
ก็คือในช่วงประมาณปลายปลายหกศูนย์นะครับ สมาพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสเนี่ยเขาเริ่มมองเห็นว่า
เราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ฟุตบอลของฝรั่งเศสจะต้องต้องเริ่มสู้กับอืม
อย่างน้อยๆก็ต้องสู้อังกฤษได้ต้องสู้เยอรมันได้หน่อยหน่อยสู้อิตาลีได้หน่อยนะครับเขาก็เลยมีการสร้างโครงสร้างฟุตบอลระยะยาวขึ้นมานะครับ
ก็ เกิดการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลอย่างเป็นระบบนะครับหนึ่งในนั้นก็คือศูนย์ฝึกที่ครบวงจรที่สุด
แล้วก็เป็นศูนย์ฝึกที่ปั้นนักฟุตบอล สมัยใหม่ แล้วก็เป็นนักเตะชื่อดังในเวลาต่อมาก็คือศูนย์ ฝึกที่ชื่อว่าคาฟองแตง นะครับ อืมอืม
กิเรสเฟนันเดสแล้วก็ชองติกาน่า

เคยเป็นผู้จัดการทีมฟูแลมยุคยุคที่พาฟูแลม

แต่พี่กำลังคิดกลับกันว่าชื่อนี้คุ้นสุดแล้ว
ชื่อนี้น่าจะคุ้นสุดเพราะเคยได้ คนดูพรีเมียร์น่าจะเคยได้ยิน ใช่ใช่ใช่นะครับ

การพัฒนาของศูนย์ฝึกแต่ละศูนย์ฝึกเนี่ยมันก็

ส่วนในเรื่องของ เอ่อที่ทีมชาติฝรั่งเศส

ปัจจัยหลักที่ทำให้ฟุตบอลของฝรั่งเศสเนี่ย ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกเนี่ย
มันมาจากเรื่องของความสมดุล อืมนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสในเวลานั้นเนี่ย อืม
ต้องบอกว่ามีความเป็นศิลปินลูกหนังสูง แล้วหลายคนก็จะบอกว่าสูงเกินไปด้วย
มีความอินดี้แล้วก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้
ไอ้นี่พูดถึงทีมชาติฝรั่งเศสหรือพูดถึงเอริกคันโทน่า จริงๆต้องบอกว่า
มันก็มีหลายคนนะในยุคนั้นนะครับ ยิ่งหนักเลยชิโนล่าก็ใช่เนาะ เออชิโน ล่า
เขาเป็นแพ้ระบาปสำหรับฟุตบอลโลกปีเก้าสี่
โดยที่ไม่ได้ไปเนี่ยเพราะว่าแพ้หลายคนชี้ว่าแพ้เพราะชิโนล่า
หนึ่งในนั้นก็แบบ เอ่อเชลาอุริเย่ก็บอกว่าเป็นความผิดพลาดของ
ชิโนล่าที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลก นะครับ ซึ่งเวลานั้นมีการเล่าขานกันว่ อ๋อ
บรรยากาศภายในทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยมันมีความโกลหน

ฟุตบอลก็เล่นไม่เป็นทีมเวิร์กนะครับ
คือก็มีนักบริษัทเขาก็มองว่า
เอริคันโตน่าเนี่ยอาจจะเป็นผู้นำที่ดีจริง
แต่ทำให้ทีมชาติไม่สมดุล
ส่วนชิโนล่าเนี่ยก็จะถูกตำหนิในแง่ของ

หลายคนที่เขาไม่ได้ระบุชื่อเนี่ยบอกว่า อีโก้ในห้องแต่งตัวเยอะเกินไป เออ อืม อืม เพราะว่าแน่นอนอะ

ตอนนั้นลีกค่อนข้างจะค่อนข้างจะ แบบไม่ดีเลยแหละ
เติบโตที่หลีกชั้นนำ
อยู่บ่อยเพราะฉะนั้นการกลับมารวมกัน
เขาก็จะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไปเจออะไรที่ดีกว่า

ต่างคนต่างอีโก้ต่างคนต่างเก่งมาเจอกันก็พัง เรียบร้อยก็โกลาหลอย่างที่พี่บอยบอกไป
ดังนั้นแล้วครับ ในช่วงก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ
จากเดิมที่เป็นเชลาลูเย่อดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ
เขามองว่า ทีมชาติฝรั่งเศสควรจะมีส่วนผสมที่ เป็นส่วนผสมใหม่
ที่มีการผสมผสานนักเตะหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่เป็นฝรั่งเศสแบบแท้ๆเลย อืม
หรือฝรั่งเศสแบบผิวดำ อ่าแล้วก็ฝรั่งเศสแบบอาหรับ อืม
ซึ่งจุดนี้ครับมันเป็นจุดที่ทีมชาติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้เปรียบ
ทีมชาติฝรั่งเศสในชุดอื่นๆเพราะว่าบรรดานักเตะที่ถูกเรียกมาติดทีมชาติปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ
คือทำให้ไอ้พวกนี้มันรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอะครับ
มันเกิดเป็นความสัมพันธ์อันดีมากกว่ายุคก่อนก่อน
องรีเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นน้องของของตูรามเลยนะ
คือตูรามดูแลอองรีตั้งแต่แบบเพิ่งเข้าศูนย์ฝึกนี้เลยอะ
นั่นแหละครับมันก็ทำให้แบบทุกๆอย่างมันมันค่อนข้างแตกต่างจาก ยุคก่อนๆนะครับ ส่วน
บรรดาที่เมื่อกี้ผมเล่าก็คือนักเตะแบบฝรั่งเศสแท้ๆใช่ไหมครับ อืม
นักเตะที่เป็นฝรั่งเศสของผิวดำแล้วก็อารับนะครับ
อันนี้ผมเบรคดาวน์นิดนึงก็คือว่า

คริสตยองการอมเบอร์ปาทิกเวียล่านะครับ

ซีดานเนี่ยเขาต้องบอกว่าเขาไม่ได้ถืออิสลามนะ

เขาเป็นบุตรของผู้ลิภัยชาวเอ่อ

เรียกนักเตะผิวดำมาติดทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย
จริงในช่วงที่ทีมชาติฝรั่งเศส เริ่มมีตัวตนในในวงการ
ฟุตบอลในช่วงปีสามสิบเนี่ยหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ย ฝรั่งเศสก็มีการเรียกนักเตะที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมาเหมือนกัน
ก็จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปีเก้าแปดมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
เพียงแต่ว่ามันต้องเล่าอย่างนี้ครับว่า
นักเตะ ที่ถูกเรียกตั้งแต่ยุคสามสิบเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่รู้จักมาแต่ตั้งแต่เด็ก นะครับ
ความเป็นทีมมันจึงแตกต่างจากปีเก้าแปด นะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าบรรดานักเตะที่ติดทีมชาติฝรั่งเศส
ว่าจะเป็นยุคปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือปีสองพันสิบแปดแล้วเนี่ย
พวกเขาจะดูมีความภูมิใจในความเป็นฝรั่งเศสมากกว่านะครับ
แม้ว่านักเตะบางคนอาจจะไม่ได้เกิดฝรั่งเศสก็จริง
แต่ว่ามาเติบโตแล้วก็เกิดการประกอบสร้างความเป็นคนฝรั่งเศสขึ้นมา
มากกว่ายุคก่อนหน้านั้นนะครับ
เหมือนก็กลายเป็นความผูกพันของกันและกัน
แล้วก็เป็นหนึ่งในความแข็งแกร่งของทีมชาติฝรั่งเศสในเวลาต่อมา
ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสในปี สองพันสิบแปด ก็ต้องบอกว่าเป็น ผสมผสานที่ยิ่งกว่าเดิม
จนสื่อบางสำนักเนี่ยเขาเคยพาดหัวว่าฝรั่งเศสอะจริงๆไม่ใช่ทีมที่มาจากยุโรปหรอก
แต่เป็นทีมที่หกที่มาจากแอฟริกาใต้
คือเหมือนว่า แอฟริกาใต้เนี่ยมี อ่าไม่ใช่แอฟริกาใต้ทีมจากแอฟริกาเนี่ยมันจะมีตัวแทนห้าทีมใช่ไหมมีโคว ต้าห้าทีม อืม อ่า
แต่ว่าจริงมันมีโคต้าทีมที่หกคือของฝรั่งเศสนะครับ
ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าอันนี้เราข้ามมาถึงปีสองพันสิบแปดนะครับ
ปีสองพันสิบแปดเนี่ยขุมกำลังของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยต้องบอกว่าก็มาจากแอฟริกาแหละ
แต่จุดที่เพิ่มเติมของทีมชาติฝรั่งเศสในปี สองพันสิบแปด ที่แตกต่างจาก ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือ
มีการเพิ่มนักเตะที่เป็นเชื้อสายอิสลามเข้ามา

แล้วก็น่าสนใจกว่านั้นคือทีมชาติฝรั่งเศสปี สองพันสิบแปด เนี่ย
มันก็คือการผสมผสานที่ เรียกว่า ยิ่งแต่ยิ่งยิ่งผสมผสานมากกว่าปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดด้วยซ้ำนะครับ
ในอีกด้านหนึ่งก็ต้องบอกว่า นักการเมืองฝ่ายขวาในฝรั่งเศสเนี่ย

เขามองว่า ทีมชาติฝรั่งเศส เลือกนักเตะที่เป็นคนฝรั่งเศสแบบจริงๆอะน้อยเกินไป

มันก็คือแบบเขาเขามองเรื่องแบบ ดูไม่ฝรั่งเศสแท้ซึ่งจริงๆมันก็คือคนฝรั่งเศสอะ

คือมันก็โอเคแต่ก็เข้าใจได้ว่าเขาก็อาจจะมองเรื่องเรื่องเผ่าพันธุ์เรื่อง

แต่เขาก็เป็นคนฝรั่งเศสเหมือนเหมือนเหมือนนักการเมืองนั่นแหละ อืมนะครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เดชชองก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับคำพูดของนักการเมืองฝ่ายขวาเท่าไหร่

ท้ายที่สุดแล้วเราก็เห็นนะครับว่าเดชองก็เลือกนักเตะจากฝีเท้า

นี่ยังมาคิดอะไรเรื่องนี้บางประเทศเขาถึงขั้นย้ายสัญชาตินักเตะด้วยซ้ำ

นะครับแล้วก็จริงแล้วเนี่ยคือถ้าฝรั่งเศสเขาคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องนี้

เราอาจจะไม่ได้เห็นนักเตะแบบคิเลียนเอ็มบาเป้ในฟุตบอลโลกปีสองพันสิบแปดก็ได้นะ

ก็ที่มีประเด็นข่าวเรื่องการเหยียดกันอะไรก็

คือสุดท้ายคือถ้าคุณบอกว่าคุณละเอียดอ่อนกับเรื่องนี้นะตั้งแต่ซีดานแล้ว

จริงต้องบอกว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีนักเตะผิวดำแบบตูราม

ก็จบเหมือนกันนะเพราะตู รามยิงสองลูก ใช่
ก็ใช่ไงบอกว่าตัวแบกอเดอร์แบกอย่างซีดานเนี่ยก็ไม่ใช่นะ

รีตอนปีอย่างยูโรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ถึงบอกไงว่าคุณจะมาหยุ่มหยิมอะไรพวกนี้

ซานโชอะไรอย่างเงี้ยฮะนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็น
มันเป็นประเด็นการเมืองที่ซ่อนอยู่ในฟุตบอลแล้ว

เดชชองก็พยายามเอาสิ่งที่เขาเคยได้จากตอนปีเก้าแปด มาพัฒนาขึ้นมาใหม่
โดยเริ่มจากการที่ให้ความสำคัญที่ รวมตัวการการรวมตัวที่ศูนย์ฝึกเลยก็คือแคร์ฟองแตงนั่นแหละนะครับ
แล้วก็ได้มีการพยายามสร้างเคมีที่เหนียวแน่นภายในทีม
แล้วก็มีการรวมกลุ่มเกาะกลุ่มกันพยายามไม่แยกเขาแยกเรา
พยายามแบบให้ทุกคนคือทีมอะ มัน คือทีมอะ มันคือ มันคือเลสเบอร์อะเออมัน คือเลสเบอร์ด้วยกันอะไรเงี้ย อ่า อ่าอ่าให้ทีมอัพขึ้นมาหน่อยอืม
ถ้าสังเกตให้ดีครับในช่วงปีฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด
มันจะมีวัฒนธรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นในทีมชาติฝรั่งเศสค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ออกมาเห็นจากผ่านหน้าสื่อเลยก็คือเรื่องของการเต้นการร้องเพลง
มันคือจิตวิทยาง่ายนะใช่ใช่
ใช่นะครับก็ชัดเจนเลยแล้วที่น่าสนใจก็คือบรรดาเพลงที่เล่นอย่างนี้
ทั้งหมดเป็นเพลงที่มาจากแอฟริกา
แล้วบรรดานักเตะที่เป็นคนขาวหรือเป็นคนฝรั่งเศสแท้อย่างเงี้ย
ก็เล่นก็เต้นไปกับดนตรีของแอฟริกาไปด้วย
คือมันคือการบ่งบอกว่าเฮ้ยเราเท่ากันจริง
ใช่เราเข้ากันจริงๆใช่ครับ มันมันเออมันเป็นจริง

แชมป์ของฝรั่งเศสดูมีค่าขึ้นมากว่าเดิมอีกอะไรอย่างนี้
แล้วก็มันคือการสร้างมิตรภาพครับภายในทีมอย่างอย่างอย่างที่พี่ตาบอกเลย
มันดูเป็นเหมือนของง่ายๆแต่มันสำคัญนะ เออ อืม เอา
จริงในฐานะที่ ผมดูบอลไทย
ถ้าจะบอกว่าดูบอลต่างประเทศทุกคนคงดูเนอะ
แต่ว่าพอดูบอลไทยสิ่งที่มันเชื่อมกันแล้วมันเป็นเรื่องง่ายที่ทำให้มันในบรรยากาศในสนามมันโคตรหาย
คือเพลงเชียร์ เพลงเชียร์โง่นี่แหละที่แบบ ทุกทุกสโมสรเราก็จะรู้ทุกสโมสรร้องเมโลดี้เดียวกันเปลี่ยนเนื้อ
มันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆพอมันร้องพร้อมๆกัน บรรยากาศมันทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วมัน ครับ
บรรยากาศมันหายไปซึ่งผมว่านี่แหละมันคือเรื่องง่ายเรื่องโง่อย่างที่เราบอก
อะไรที่มันดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมันทำให้ ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายแล้วมันมันมันแฮปปี้
เฮ้ยเราต้องเราต้องไปให้ถึงปลายทางนะปลายทางที่เรียกว่าแชมป์โลกอะต้องไปให้ถึงอะ
นี่คือยี่สิบสองปี แล้วป่ะ

จากที่เดชองชูถ้วย ที่เขาเป็นคนชูถ้วย ปีนี้
ถ้า ถ้าเก้าแปดกับฟุตบอลโลกสองพันสิบแปดก็ก็ยี่สิบปีใช่ไหม เก้าแปด
ตอนนี้ยี่สิบสอง เออ ยี่สิบสี่ เออยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่

นี่คือเมื่อกี้ที่ที่อยู่โพร่งขึ้นมาก็รู้ เหมือนรู้สึกแบบเพิ่งดูไปเองอะ

ปีนี่คืออายุเด็กอายุวัยรุ่นคนหนึ่งแล้วนะ

โหนานมากเออเมื่อกี้ที่อยู่ตกใจเพราะพูดถึงเดชองแล้วนึกภาพตอนเขาชูถ้วย

เฮ้ยมันผ่านมายี่สิบสี่ปีแล้วเหรอวะ

แล้วก็มีคนนึงที่ให้ พูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนหนึ่งในนั้นก็คืออองตวนกริสมัน
ซึ่งในทวนาเมนต์สองพันสิบแปดคริสมันก็ถือว่าแจ้งเกิดเหมือนกันนะ
โดยมีท่าเต้นที่เป็นท่าเต้นมาจากเกม Fortnite นะครับ
ติงตองมากไม่รู้จะพูดคำไหนพอเอ้ย
เป็นเจ้าภาพเท่านั้นเลย ใช่แล้วเหมือนที่เล่าไปตอนต้นคือฝรั่งเศสไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ
อะไรเลยใน ยิ่งเก้าสี่คือไปตกไม่ไปตกรอบคัดเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ในเก้าสี่
แบบใครจะไปคิดว่าอยู่อยู่ปีที่แล้วไม่ได้ไปปีนี้มาเป็นแชมป์อะ ใช่
มันเหมือนมันเหมือนไกเซอร์ซาลาเทิร์นที่ขึ้นมาจากลีกล่างแล้วเป็นแชมป์เลยอะมันคือวิธีคิดนั้นอะ
แล้วก็เลยแบบเออปีนั้นเป็นปีที่สุดยอดเอาจริงยุคนั้นอะ ยูโรกัปไอ
อ่าฟรองก์เก้าแปด เป็นเป็นเป็นอันที่ปีที่พี่ดูบอล ใช่ ครับ
แบบจริงจังแล้วที่ดูจริงจังที่สุดในในโทรนาเมนต์ใหญ่
คือเก้าสี่เนี่ยดูตามเพื่อนอยู่ดูตามดูตามรุ่นพี่อยู่
โรเก้าหกดูจริงจัง เพราะฉะนั้นบอลโลกแรกที่เราดูเนี่ย อืม
ส่วนใหญ่คนจะไปพูดถึงอาเจริน่าบราซิลอ่า
เรายังมองอิตาลีมองบราซิลเมียเยอรมัน
เยอรมันเยอรมันตอนนั้นก็โหยิ่งใหญ่เพิ่งได้แชมป์ยูโรมา
โดนโปรดไม่โดนพอไม่ได้แฉมแล้วเขากำลังเหลือผมค้นก็
มองว่าเยอรมันเยอรมันแต่สุดท้ายก็ ฝรั่งเศสมาจากไหน
วะใช่จริงนอกจากฝรั่งเศสแล้วจริงมีอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจ

อ่าใช่ใช่ใช่ เพราะว่าโครเอเชียเขาเพิ่งผ่านสงครามกลางเมืองมากับยูโกสลาเวียใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็แตกประเทศเป็นประเทศใหม่

แต่จริงจะบอกว่าเขาโผล่ขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้ถูกซะทีเดียว

ยูโกสลาเวียเคยเป็นประเทศที่ใหญ่ใช่ไหมครับ

มันบังเอิญว่านักเตะที่เก่งของยูโกสลาเวียเดิมอะ

มันก็เลย เขาเป็นคนโครแอดเนาะ
ก็เลย ได้อันนี้ส่งมา

มันแตกไปหลายประเทศแล้ว บางประเทศก็อ่อนไปเลย

อย่างตอนนี้ก็อย่างยูโกฟราเวเดิมก็จะเล็กลง

นั่นคือประเทศหลักเลยเนอะ

พูดถึงแชมป์เก่านะก็

ทั้งในพาร์ทของทีมชาติรวมถึงสโมสรเอง อืม
ได้โดนสแตมไปเรียบร้อยแล้วว่าเป็นหนึ่งในเจ้าบุญทุ่มของยุโรปไปแล้วนะครับ
ก็ มันเป็นก้าวกระโดดของของวงการฟุตบอลของฝรั่งเศส
แล้วก็คิดว่ามันจะไปได้ไกลกว่านี้อีกอยู่แล้ว
มันจะโตกว่านี้ถ้าความบ้าคลั่งเป็นฟุตบอลมาเนียมากกว่านี้
มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมซึ่งถ้าเกิดมันดีมันเป็นฟุตบอลเขาเรียกอะไรอะ
มันเป็นฟุตบอลเคาน์เจอร์ใหม่ได้มาอีกเนี่ย
ยุโรปมันจะเป็นมันจะมันมากเลยนะ
มันจะแบบไปไกลกว่านี้อีก
แค่นี้ก็ไม่รู้ไม่หวัดไม่ไหวแล้วอะ
ติดตามกันว่าแชมป์เก่าจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องความหลากหลายของเขาที่
ที่เป็นจุดจุดเด่นของเขาเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสองอะ ใช่ใช่ ใช่

นักเตะเขาหลากหลายจริงว่ะ
แผงทุกตำแหน่งของเขาเนี่ยนะครับก็

แล้วก็จะมีนักเตะบางคนที่เราให้กำลังใจเราชอบเป็นพิเศษอยู่ในทีม
อยู่เสมอเวลาฝรั่งเศสลง
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งทีมที่เอาใจช่วย
แต่ว่ายังไม่บอกว่าเชียร์ทีมอะไร

ส่วนผมก็ยังหาทีมเชียร์ไม่ได้
เพราะว่าอิตาลีไม่ได้ไปบอลโลก

อันนั้น ค่อยเล่าแล้วกันว่าเป็นเพราะอะไร
ถ้ามีโอกาสจะเล่าว่าทำไมอิตาลีไม่ได้ไปบอลโลก
แล้วกัน จริงมันเป็นปัญหาผมเล่าแบบสั้นๆเลยกันมันเป็นปัญหาของ

คือมันชินี่เป็นเหมือนคนอิตาลีทั่วไปคือชิล
เขาไม่ได้เข้มงวดมากแล้วแบบมันมีความแบบ friendly ความเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยว่าแบบ
บางทีมันชินี่ไม่กล้าตัดตัวบางคนที่แบบไม่ไหวแล้วออกอะไรอย่างนี้
แต่แบบสนิทกันไม่อยากเอาออกอะไรอย่างนี้
หรือบางทีการกำชับจอร์จินโยว่า เรื่องยิงจุดโทษอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไปกำชับอะไรเนี่ย
ปล่อยผ่านให้แบบยิงตามใจยิงสเปะสปะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
อันนี้ก็ ก็ทำให้ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะครับประมาท ประมาทประมาทประมาทอืมประมาณนั้นแล้วกันอืม
แล้ว นะครับ
ก็มาว่ากันว่าปีนี้พี่บอยจะเชียร์ทีมอะไร
เดี๋ยวค่อยไป ดูหน้างาน เดี๋ยว ค่อยมาลุ้น อ่า

เขาชอบเขาชอบแบบสายสาย underdog น่ะ
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ก็เดี๋ยวติดตามดูผมว่าบอลโลกปีนี้น่าจะมันอยู่
แล้วก็ข้อดีคือเตะเอเชีย
เวลาค่อนข้างไม่ไม่ห่างไกลมาก

อันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าแต่คุ้นว่าประมาณนี้
อ่าก็ว่าตีสองก็หนักอยู่

เพราะว่าผมลองเทียบตารางเวลาของกาต้ากับไทย
มันจะประมาณตีคู่แรกสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
คู่แรกกำลังพอดีคู่สองกำลังพอดี
แต่อีคู่สามเนี่ยใจคอกันน่าจะเป็นหมีแพนด้ากันอีก

โอเคก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้พี่บอย
ทีนี้ อี พี หน้าล่ะเราจะสปอยซะหน่อยไหม
ได้เพราะว่าทำเสร็จแล้ว ก็คือ ต้องบอกชื่อทีมเลยไหม โอเค
ถ้าบอกชื่อทีมมันก็แปลว่าเล่าเลยดิไม่ต้องสปอยแล้วดิ
สปอยใช่ไหมก็เป็นทีมที่ได้แชมป์โลกหนึ่งสมัย

โอเคหนึ่งสมัย อ่าหนึ่งสมัยก็มีไม่กี่ทีม อ่า
เออมีไม่กี่ทีมไม่ไม่ยากหรอกนะครับ
ก็เดี๋ยวมาว่ากันว่า อี พี หน้าเป็นไรรอดูจากปก

ก็สำหรับ อี พี เราจะเรียกมันว่าอะไร
สำหรับสำหรับ อี พี พิเศษของเราเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ก่อน
ก็เป็นทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะครับ

ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลโลกก็รีบทำมารีบรีบพิมพ์มา นะ ครับ
เผื่อจะได้หยิบยกลงไปใส่ได้

สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
ราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที